พาคุณผู้ชมย้อนวัยไปในยุคที่เราเป็นลูกเสือเนธนารี
จะต้องมีการเข้าค่าย จงทำดีจงทำดี
อย่างนี้เลยเอาแต่อยากจะให้ดูบรรยากาศของการเล่นรอบกองไฟ
กับบรรยากาศที่คล้ายกับคอนเสิร์ต
อยากเอาก้อนหินมาเขียนคำว่ารัก ยังไง
แล้วปาใส่หัวเธอหนักๆจะได้รู้ว่าการแอบรักมันเจ็บยังไง
เขาบอกว่าความรักก็เหมือนน้ำปลา
ถึงจะไม่มีรสชาติแต่มันก็ขาดไม่ได้เว้ย โอ้
เอาจริงคุณชนะชิดซ้ายอะ จริง

แต่ละคนลีลาแพรว
ขอเสียงคนโสดหน่อย

คือกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของการเข้าค่ายลูกเสือ

คือตอนเด็กดิฉันมีเพลงเหมือนกันนะ

แต่อย่างนี้โอ้โหเรียกว่าเล่นมุกกันก่อนอะ

บอกว่าอยากจะเขียนคำว่ารัก

จะได้รู้ว่าการแอบรักนั้นมันเจ็บเจ็บ
เอาก็เป็นมุกของเขามุกของเราพยายามหาแล้วแต่ไม่มี
แต่อย่างนี้ละกันให้รู้จักกันหน่อย
นี่คือค่ายลูกเสือพงระดาที่อยู่แถวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ตรงนั้นค่ายลูกเสือนี้ไปกันเยอะ
ไปกันแทบทุกปีครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์
ผมบอกตรงนี้นะนี่คือกิจกรรมที่สร้างสรรค์
พาน้องไปเนี่ยไปเรียนรู้แล้วก็ไปสนุกสนานกัน
แล้วเขามีเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอย่างดี
เรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
ทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยมาจัดกิจกรรมกันแบบนี้นะครับ